หลังไปร้อยไหมจากอิตาลี

ไม่ใช่นางลงว่าเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของนางหลังที่แบบว่านางลงไอจีของนาง

ก็นางอันหนึ่งอันหนึ่งจริงอันหนึ่งใช้แอปไง

ไม่แต่ฉันว่ามันร้อยไหมจริง
ไม่เออแต่เขาร้อยไหมเพราะว่ามีอันนึงผมสังเกตแล้วตอนที่เขาเต้นกับลูกอะแล้ว คุณเฟียสสามีเอามาลงอะอืม

นั่งคางอย่างนี้เธออย่างนี้

อย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยข้างปึ้งกระโดดออกมาอย่างเงี้ย แล้วมัน

ไปร้อยใหม่มาน่าจะไปดูดไขมันทั้งตัวด้วยนะ นี่นะ

ความสวยที่แตกต่างหลังจากโอพักบอกว่าจะฟ้องนะ

คุณแม่ของน้องแสนดีเนี่ยไปทำสวยยกกระชับหน้ามาจนเห็นความแตกต่าง
เนี่ยนะครับก็เลยมาบอกต่อนะโดยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์นะเทียบกันแบบชัดเลย
ก่อนทำแล้วก็หลังทำพร้อมกับแคปชั่นว่า
จัดกันให้เห็นความแตกต่างแบบชัดกันไปเลยค่ะ
ภาพแรกก่อนทำและหลังจากร้อยไหมยกกระชับหน้าจากอิตาลี
ทำไปแล้วสามเดือนบอกว่าถูกใจมากค่ะ
ตอนแรกที่ตัดสินใจทำก็เพราะว่าผ่านการรับรองโดยอย.ไทย

มันก็คงจะขายของมันไปนี่แหละเออนู่นเนี่ยนะ
แล้วผัวไม่เธอไม่ต้องอ่านแล้วรู้ว่ามันเปลี่ยนไป

ใช่เขาจะได้ดอก อะ ทำด้วยทองคำ
พอยิ่งผ่านไปหลายเดือนเนี่ยเขาบอกมันยิ่งยกกระชับ

เปลี่ยนแปลงไหมคะ?

โอ้ไปทำหน้าทำอะไรมาโอ้ก็ต้องหยุดยัดทนานบ้าง

มันเริ่มกลับ มันไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลย

ขอโทษเขานะแต่งตัวสุดฤทธิ์คุณโออะ

รักมากผัวหลงมากผัวหวงมาก

นี่เดี๋ยวเขาฟ้องเธอนะ

เธอกลัวคนฟ้องเธอด้วยเหรอออนภา
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดจะมาฟ้องได้ไง